คุณผู้ชมค่ะปัญหายางพาราตกต่ำเนี่ย
ก็ทำให้เกษตรกรในจังหวัดสงขลานะคะ
ตัดสินใจโค้นต้นยางพาราทิ้ง
แล้วก็ปลูกถั่วดาวอินคา

แล้วก็จะเป็นอาชีพรองรับในวัยเกษียณด้วยนะคะ
ติดตามได้จากรายงานของคุณอุบลรัฐนวลเนียม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดสงขลาค่ะ
ถั่วดาวอินคา ลักษณะผลรูปร่างเหมือนดาวแบบนี้
ขอบอกเลยนะคะว่าคุณประโยชน์มากมายจริงๆ

ได้ฟังจากนายดาโหดเซนหมานหรือบังดา

มาให้ภรรยาที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ
ซึ่งมักจะมีอาการหัวใจหยุดเต้นขณะนอนหลับ
รับประทานจนอาการดีขึ้น
ครั้งแรกที่ผมจะลงมือปลูกนะ
แฟนผมเป็นโรคหัวใจ
นอนตอนกลางคืนหัวใจหยุดเต้นเลยหยุดทำงาน
เอาหูไปทับก็ไม่ดังเลย ที่หน้าอก
พอไม่ดังผมก็ตัดสินใจซื้อนะ

ช่วยรักษาโรคหัวใจด้วย

ตอนนั้นขวดหนึ่งตกประมาณราคา สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท

พอให้ภรรยากินนะไม่ตันหมดนะ

หลังจากที่อาการป่วยของภรรยาดีขึ้น

ต้องลงทุนปลูกถั่วดาวอินคาแล้วล่ะ

จึงตัดสินใจค้นยางพาราจำนวนเจ็ดไร่

และจะเป็นรายได้หลักในอนาคต
แต่ขณะนั้นครอบครัวไม่เห็นด้วย

มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต

บังดาใช้เวลาในการปลูก

เป็นน้ำมันถั่วดาวอินคาเพื่อจำหน่าย

ให้เป็นน้ำมันพร้อมดื่ม

ก็สามารถนำมาดื่มเป็นชาได้อีกด้วย
โดยนำใบแก่มาหั่นนำไปตากแห้ง
และอบด้วยความร้อนประมาณ ยี่สิบ นาที

สามารถนำไปจำหน่ายเป็นรายได้อีกทางหนึ่งด้วย
เมื่อก่อนนะลูกผมทำงานอยู่ที่หาดใหญ่นะผมก็ให้ลาออกมาเลย

ว่าอนาคตข้างหน้า มันจะชัดเจนกว่าการทำงานรับจ้างอยู่ทั่วไปนะ
ตรงนี้มันมีรายได้ที่ยั่งยืนแน่นอน
ระยะเวลา สิบแปด เดือนที่บังดาหันมาปลูกถั่วดาวอินคา
ทำให้ครอบครัวได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกัน มีรายได้เข้ามามากขึ้น
และอาจจะกลายเป็นรายได้หลักให้กับบังดาและครอบครัวในอนาคต
ตามที่บังดาตั้งใจไว้ อุบลรัตน์ นวลเนียม